ในช่วงวันหยุดแล้วก็ต้องติดตามต่อเนื่อง
จะมีการเข้าไปตรวจค้นในวัดหรือเปล่า
ทรัพย์สินของวัดหายไปอีกกี่ร้อยล้าน
ก็กรณีของอดีตพระดังหรือว่าอดีตพระอาจารย์คมอภิวโรนะครับ
รวมถึงเจ้าอาวาสของวัดป่าธรรมคีรี
น้องสาวของอดีตพระคมเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันโกงเงินวัดมูลค่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท
เป็นข่าวที่น่าตกใจนะครับ
ความคืบหน้ากรณีนี้นะฮะหลังจากที่เมื่อวานทั้งหมดลาศิกขาไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ต้องมีการนำตัวไปควบคุมไว้สอบปากคำอย่างเข้มข้นเลย
ว่าตกลงยักยอกเงินหรือว่าโกงเงินวัดจริงหรือไม่นะครับ
กรณีของนายคมหรืออดีตพระอาจารย์คม
ปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาพร้อมพวก
ก็คือนายวุฒิมานี่ก็เป็นอดีตพระหมอ
หรือว่าอดีตท่านเจ้าวาดวัดเลยนะคุณนะ
แล้วก็ยังมีน้องสาวของนายคมก็คือนางสาวจุธาทิพย์นะฮะ
ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีร่วมกันยักยอกเงินบริจาคของวัดกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท
ชื่อเล่นของคดีนี้ก็คือโกงเงินวัด หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านนะครับ
ล่าสุดนะฮะพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามนะครับ
ควบคุมตัวของอดีตพระดังก็คือพระอาจารย์คมอภิวโร
หรือตอนนี้เป็นนายคมรวมถึงพระหมออดีตเจ้าอาวาส
ของวัดป่าธรรมคีรีหรือว่านายวุฒิมา
แล้วก็นางสาวจุธาทิพย์น้องสาวของนายคม
ส่งสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชชอบกลาง
เพื่อขอฝากขังครั้งแรกนะครับพร้อมแนบท้ายคำร้อง

เนื่องจากเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี
แล้วก็ไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีนะครับ
เบื้องต้นปรากฏว่านายคมและก็น้องสาว
ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหานะคุณนะ
ข้อกล่าวหาว่าโกงเงินหรือว่าทุจริตเงินวัดเนี่ยนะครับ
แต่ยอมรับว่ามีการโอนเงินวัดจริง

แค่ถ่ายโอนเงินวัดไปเข้าบัญชีธนาคารของน้องสาวจริง

คุณผู้ชมเงินสดเนี่ยแบงค์พันธุ์เป็นปึกอยู่แบบนี้นะฮะ
ภายในบ้านใครเขาเอาไปเก็บไว้แบบนั้น

แล้วก็บางส่วนอยู่ในบัญชีธนาคาร

รวมกันก็๑๘๑ล้านบาทแล้ว

แต่ทีนี้ฮะทั้งนายคมแล้วก็ตัวน้องสาวเนี่ย
ปฏิเสธข้อกล่าวหาโกงเงินวัด

แค่ถ่ายโอนเงินไปเท่านั้น

ส่วนนายวุฒิมาให้การรับสาภาพทั้งหมดนะครับ
คุณผู้ชมฮะที่เขากล่าวอ้างว่าเอาเงินไปเก็บไว้ที่บ้านเนี่ย

จ่ายอะไรอันนี้ตำรวจต้องสอบปากคำต่อนะครับ
คดีนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวนายคมและพวกนะฮะ
เมื่อสองวันก่อนคือวันเสาร์ที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ

ร่วมกันปลอมแปลงเอกสารราชการ
เพื่อยักยอกเงินทำบุญของวัดป่าธรรมคีรี
ไปใช้ส่วนตัวรวมเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
ตำรวจมั่นใจในหลักฐานนะครับ

คณะกรรมการที่ทางคณะสงฆ์ของพื้นที่เนี่ย
มีคำสั่งแต่งตั้งจะร่วมกันกับกองปราบเลยนะ
ไปเปิดตู้เซฟของวัดดูภายในวันนี้
เพื่อจะตรวจสอบว่าทรัพย์สินมันสูญหายไปเท่าไหร่
และยังเหลืออยู่ในตู้เซฟอีกหรือไม่
จริงนัดหมายกันแปดพฤษภาคมคือวันนี้
แต่อันนี้การตรวจค้นเซฟขอเลื่อนไปก่อนนะครับ
แต่ทีนี้มันมีประเด็นออกมาล่าสุดอีกนะครับ
ว่าทางด้านพลตำรวจโทจิรพบภูริเดช
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย
สั่งการให้ชุดสืบสวนตรวจสอบของกลางในคดีเพิ่มเติม
โดยไปตรวจสอบรอบบริเวณวัดป่าธรรมคีรีนะฮะ
เรื่องต้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบทรัพย์สิน
ประกอบด้วยทองคำและเงินสดอีกจำนวนหนึ่งคุณ
มูลค่ารวมกว่า แปดสิบ ล้านบาท

ไปแอบซ่อนกันในลักษณะแบบนี้คุณ

เอาไปฝังเอาไปซ่อนไว้แบบนี้อีกแปดสิบล้านบาทนะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาที่มาที่ไป
เชื่อมโยงกับทรัพย์สินที่ตรวจยึดก่อนหน้านี้
อีก๑๘๒ล้านบาทนะฮะ
พร้อมสั่งให้คณะทำงานแจ้งผลสรุป
มายังหัวหน้าชุดทำคดีดังกล่าวโดยด่วนคุณ

บนเขาหลังวัดมีอีกแปดสิบล้านเนี่ย
ใครเป็นคนเอาไปฝังและเตรียมเอาไปใช้อะไรนะครับ
และทีนี้เรื่องราวที่น่าตกใจของคดีนี้อีกนะฮะ
ก็คือเรื่องของการเสพเมถุนคุณ
เพราะพบว่าสมัยที่นายคมเนี่ย
เป็นพระอาจารย์คมอภิวโรนะฮะ

เป็นอดีตเจ้าวาดเป็นเจ้าอาวาสนะตอนนั้น

แล้วก็เสพเมถุนกับพระลูกวัดอีกสองรูป

มีความสัมพันธ์กับนายคมทั้งนั้นเลยนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ในวงการพระเหลืองนะ